คุณผู้ชมคะเมื่อไหร่ก็ตามนะคะที่คนในวงการบันเทิงของเราเนี่ย
ต้องประสบพบเจอกับประเด็นข่าวเฉาข่าวดราม่าที่ถาโถมเข้ามา
ซึ่งก็มีกระแสความคิดเห็นโจมตีอย่างหนัก
แต่ว่าคนในวงการบันเทิงเพื่อนพ้องพี่น้องในวงการบันเทิง
บางคนเขาก็ไม่หลักทิ้งนะออกมาช่วยโพสต์ปกป้อง
บางคนก็ให้กำลังใจอย่างพี่อู๊ดเป็นต่อเนี่ยคุณผู้ชม
ถ้ายังจำกันได้คุณเสกโลโซก็เคยเจอประเด็นข่าวเฉา
ซึ่งก็มีพี่อู๊ดเป็นต่อนี่แหละออกมาโพสต์ให้กำลังใจ
ว่าจริงพี่เสกเขาก็มีด้านดีเหมือนกัน
ส่วนไหนที่ผิดพี่อู๊ดก็บอกว่าก็ว่าไปตามผิด

ซึ่งล่าสุดนะคะพอพี่ยิ่งยงยอดบัวงามนักร้องลูกทุ่งชื่อดัง
กลายเป็นข่าวหน้าหนึ่งเรื่องคดีช่อโกง
มีโทษจำคุกถึงยี่สิบปีและเมื่อวานก็ได้รับการประกันตัวไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
อู๊ดเขาก็มีความเคลื่อนไหวด้วยเหมือนกัน
ส่งกำลังใจให้คนคุ้นเคย
ด้วยการโพสต์ภาพพร้อมข้อความบรรยายเอาไว้แบบนี้ค่ะ ผมมีเพื่อนหลายกลุ่มเห็นข่าวแล้ว
กำลังใจให้นะครับพี่ยิ่งยงยอดบัวงาม เราเชื่อว่าพื้นฐานของเราไม่ใช่คนอยากได้ของใครขนาดนั้น ผมรักพี่นะครับเดินสายทำบุญตั้งแต่ต้นปียันวันนี้ขอให้ผลบุญที่พี่สร้างผ่อนผันให้ร้ายกลายเป็นดีด้วยเถิดสาธุสาธุสาธุ อันนี้คือแคปชั่นอืม ค่ะ อืม
ที่พี่อู๊ดเป็นต่อเขาโพสต์ภาพพร้อมกับข้อความไว้
ในภาพเนี่ยก็จะมีคุณยิ่งยงร่วมเฟรมอยู่ด้วยนะคะ
และเพื่อเป็นการยืนยันเจตนารมณ์ของตัวเองที่ต้องการเป็นกำลังใจให้
เขาบอกว่าการที่ผมเป็นห่วงไม่ได้จะเกาะกระแสใครนะครับ
ผมก็ทำหน้าที่พี่น้องที่ห่วงกันเพื่อนฝูงที่คอยช่วยกัน
ก็มีแค่คนสนิทที่เราห่วงผมมีอะไรก็อยากทำให้เป็นตัวอย่างการให้กำลังใจ
ไม่ได้ไปช่วยให้พ้นผิดเกาะกระแสเกลียดคำนี้จัง
เข้าใจเจตนารมณ์ผมผิดนะครับอันนี้ก็เป็นคำยืนยันจากทางของพี่อู๊ดเป็นต่อนะคะ
คือจริงแล้วเนี่ยบางครั้งการที่ดาราคนนึงโดนกระแสโจมตีแบบหนักนะคะ
ชาวโซเชียลอย่างที่รู้กันดีว่าเข้าไปแสดงความคิดเห็นต่างนานา
มันก็อาจจะกระทบกระเทือนจิตใจของคนที่ตกเป็นข่าวอยู่
ซึ่งกำลังใจตรงนี้ถึงมันจะเล็กน้อยแต่ว่าดิฉันเชื่อนะว่ามันสำคัญ
ใช่ค่ะถูกต้องเพราะว่าคนในวงการบันเทิงเนี่ยนะเขาไม่ทอดทิ้งกัน
เวลาใครเจอปัญหาอะไรก็จะให้กำลังใจซึ่งกันและกันตลอด
เหมือนกับว่าเราเป็นญาติเป็นพี่เป็นน้องกันนั่นเอง
มองเป็นเรื่องในด้านที่ดีอย่าคิดว่าเป็นการเกาะกระแสเลย